อื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะคะกับครอบครัวของคุณนพดลดวงพรนั่นเอง
ศิลปินอาวุโสชื่อดังทางภาคอีสานค่ะ
วันนี้นะคะที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีที่ตั้งของสำนักงานเพชรพินทองค่ะ
ได้มีการถูกจัดขึ้นสำหรับประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล
นายนพดลดวงพรศิลปินอาวุโสชื่อดังวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี
ที่ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบที่โรงพยาบาลสิริราชค่ะ
บรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็มีเพื่อนบ้านแล้วก็ญาติญาติค่ะ
เดินทางเข้ามาเตรียมตัวในพื้นที่เพื่อการรอรับร่างของนายนพดล
ที่เดินทางมาถึงบ้านเวลาประมาณหกโมงสี่สิบนาที
จนเวลากระทั่งบ่ายสองค่ะก็มีการทำพิธีรดน้ำศพ
บรรยากาศในงานก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
มีศิลปินท้องถิ่นอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัด
รวมไปถึงคนรู้จักได้เข้าร่วมพิธีรดน้ำศพเป็นจำนวนมากค่ะ
ส่วนศิลปินที่ได้เดินทางมาในวันนี้คือหม่ำจกมก
ก็ได้เดินทางเข้ามาร่วมเคารพศพในช่วงเช้าและก็เดินทางกลับค่ะ
ส่วนคุณครูสลาคุณวุฒินักแต่งเพลงและศิลปินท่านอื่น
ก็มีการส่งพวงหลีดแสดงความอาลัยต่อการจากไป
ของศิลปินอาวุโสที่เป็นตำนานของชาวอีสานท่านนี้ค่ะ
ทางด้านนางอรวรรณพงภาพภรรยาคนที่สองนะคะได้เล่าถึงการจากไปในครั้งนี้
เธอบอกว่าในตอนแรกเนี่ยท่านนพดลนะคะก็ดูป่วยทั่วไปค่ะ
ไม่คิดว่าจะจากไปเร็วขนาดนี้แต่ยังไงก็ตามค่ะ
ก่อนที่จะได้จากไปนะคะก็มีการสั่งเสียเอาไว้หลายอย่างค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของลูกที่กำลังเรียนอยู่อีกสองคนนะคะ
ซึ่งสามีก็มีความเป็นห่วงในเรื่องของการเรียนของลูกมากค่ะ
เนื่องจากว่าลูกเองก็สนิทกับตัวคุณพ่อ
แล้วก็ยังมีการ ร่ำเรียนวิชาดนตรีทางด้านการร้องการรำจากคุณพ่อมาด้วยค่ะ
สำหรับการกำหนดการเบื้องต้นก็จะมีการบำเพ็ญกุศล
ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม
โดยครอบครัวก็จะยื่นขอพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษค่ะ
คุณนพดลในบทบาทของพระสงฆ์ในหลายเรื่องเลย

แล้วก็ที่เรื่องที่เป็นที่จดจำนะคะก็คือเรื่อง สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด

เชื่อในสิ่งที่เฮ็ด เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ

ท่านเองก็เคยได้รับรางวัลจากการเป็นนักแสดงนำชาย